ตอนนี้เขาบอกว่ามีคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ วงการสื่อคือ

ซึ่งเขาบอกว่าโอเคถ้าเราย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อย
พิษฟองสบู่แตกเราก็จะเห็นลักษณะเช่นนี้
แต่ในปีนี้เมื่อวงการสื่อใหญ่เนี่ย

คุณโจแอร์เอเชียไปเทคโอเวอร์ไม่ว่าจะเป็นอิเมจ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือในเครือของทางแกรมมี่
ทำได้สักพักหนึ่งก็ต้องจบ

สื่อหนังสือก่อนหน้านี้แล้วก็สกุลไทย ยักษ์ใหญ่ใหญ่มาก สกุลไทย

ก็กำลังเขาบอกว่าปีนี้เราจะเห็นว่าค่อยจะทยอยปิด
หรือที่เขาบอกว่าหนังสือที่ทุนหนาจริง
ของจึงรุ่งเรืองกิจของบ้านจึงรุ่งเรืองกิจ
ซึ่งเสร็จธุรกิจเขาเยอะจริงเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าเงินหนาสุดในที่สุดแล้วก็ประกาศปิดแล้ว
ล่าสุดถึงขนาดที่วันนี้ไทยรัฐเนี่ยนะครับ
ไทยรัฐ ออนไลน์ก็ได้เอามาลงกันเหมือนกัน
ว่าตั้งแต่เมื่อคืนว่าสื่อหนึ่งที่ไม่น่ามีทีท่าจะปิด
เพราะว่าเป็นเป็นสื่อที่แข็งแรงเป็นสื่อที่

ทุกคนให้ความสนใจกันเยอะเหลือเกิน
คือหนังสือพลอยแก้มเพชร
พี่ชาลีลงเอง

ปิดเนี่ย นี่นะฮะวันนี้ไทยรัฐเนี่ยก็ได้ลงไปแล้วว่า
คนเนี่ยถึงขนาดช็อกกันพอสมควร
เมื่อแฟนคลับเนี่ยรู้ว่าหนังสือพลอยแกมเพชร
ซึ่งต้องยอมรับว่าทุกคนค่อนข้างจะผูกพัน
สิ่งเหล่านี้คือสื่อที่ผูกพันกับมนุษย์ นี่ไงปีที่ยี่สิบ
ห้า ยี่สิบห้า ที่ที่ชาลีลงลงเองเลย
นี่นะคะป้าชะตีเนี่ยนะนี่คือนี่คือไอจีของป้า
ซึ่งนิตยสารพลอยแกมเพชรก็จะปิดตัวลง
ในฉบับสุดท้ายวันที่ สิบหก ธันวาคม
นะฮะหลังอยู่คู่กับสังคมไทยมานาน ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งหลายหนังสือเนี่ยเขาปรับตัวไปเป็นสื่อออนไลน์
เราจะเห็นว่าในเครืออมรินก็เริ่มปรับตัวเป็นสื่อออนไลน์
เราจะเริ่มเห็นมีหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่
มาเป็นแอปพลิเคชันในในมือถือ
บางคนก็เรียกร้องว่าเฮ้ยเอาพลอยแกมเพชรเนี่ย
กลับมาเป็นออนไลน์ได้ไหม

รายได้นักเขียนต่างมันไม่พอ

เพราะว่าสิ่งนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปว่า
ทิศทางของหนังสือหรือนิตยสารเมื่อก่อนเราต้องยอมรับ

การจะขึ้นปกหนังสือสักเล่มหนึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
มันเป็นเรื่องที่ดังมากทุกคนรอคอย
ปีนึงคุณจะไปถ่ายหนังสือกันเยอะก็ไม่ได้

จนอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราขอบอกว่าเป็นอะไรที่ช็อก
เมื่อคืนนี้มีการแชร์กันมากนะฮะ

ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองอยู่หลังเซ็นทรัลแอมบาซี่

ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ค่อนข้างจะแพงที่สุดของประเทศไทย
เมื่อวานเราจะเรียกเราจะเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อยู่ในสังคมมาตลอด
ครอบครัวนี้จะอยู่ในสังคมไทยแล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าไฮโซ
หรือน้องเล็กเองก็ถือว่าเป็นแพริสฮิลตันเมืองไทย
เมื่อวานนี้นะฮะมีภาพที่คนหลายคนถึงขั้นอึ้ง
เมื่อมีภาพภาพหนึ่งเป็นภาพที่คุณเล็กเขียนด้วยอักษร
ด้วยลายมือนะฮะไม่ใช่เป็นการพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่
สรุปหลักใหญ่ใจความก็ว่าเล็กก็คือคุณเล็ก
นี่คือครอบครัวของ คุณเล็ก ก็คือ ครอบครัวปาร์ค ไนเตอร์ใช่ไหมคะ
คุณเล็กณปัจจุบันเนี่ยคุณเล็กก็คือ
กรรมการผู้จัดการบริษัทโรงแรมปาร์คนายเลิศ
จำกัดคุณนภาพรโพธิรัตนังกูลเนี่ยนะครับ ค่ะ
เล็กเราจะเห็นเนี่ยคนที่ใส่สูทสีขาว เห็นไหมฮะ สีขาว นี่คือครอบครัวทั้งหมด
นี่คือครอบครัวทั้งหมด ทายาทของคุณหญิงเลอศักดิ์
ครับ ซึ่งเมื่อวานนี้คุณเล็กเขาก็มาเขียนด้วยอักษร นะ

เล็กขอเราขอสรุปสักนิดนึงนะครับ
เล็กในฐานะกรรมการผู้จัดการและลูกหลานของปาร์คนายเลิศ
ขอเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นคณะกรรมการผู้บริหารและครอบครัว
แจ้งข่าวสำคัญให้กับพนักงานทุกคนทราบ

จริงบางคนอาจจะร่วมทำงานมาตั้งแต่สมัยคุณย่า
บางคนอาจจะร่วมทำงานมาตั้งแต่สมัยคุณแม่นะฮะ
โรงแรมปาร์คในเรื่องของเราผ่านเหตุการณ์ต่างมาด้วยกัน
ทั้งทุกข์และสุขและเรื่องง่ายและยาก
เราก็สามารถผ่านไปได้ทุกวันนี้
แต่ทุกวันนี้สถานการณ์ธุรกิจโรงแรมมีการแข่งขันสูงมาก
โรงแรมใหม่เปิดทั่วทุกมุมถนน
คณะผู้บริหารทุกท่านต่างอดทนและทำงานหนัก

เพื่อความอยู่รอดของโรงแรมมาโดยตลอด
แต่สุดท้ายทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง
ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
วันนี้เล็กก็คือหนูเล็กเนี่ยนะฮะ
ขอเป็นตัวแทนแจ้งให้พนักงานทุกคนทราบว่า
เรามีความจำเป็นที่จะต้องหยุดดำเนิน
กิจการโรงแรมปาร์คนายเลิศอย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป
เปิดถึงปีใหม่ถูกซึ่งสิ้นปีห้าเก้านี้
ซึ่งผู้บริหารจะรับผิดชอบค่าชดเชยอัตรา
ที่กฎหมายกำหนดนะฮะ พร้อมทั้งโบนัสอีกหนึ่งเดือนคือ
สำหรับพนักงานที่มีสิทธิ์ได้รับโบนัสมาก
ของบริษัทแล้วก็สินน้ำใจจากครอบครัวอีกจำนวนหนึ่ง
เรายังได้รับความร่วมมือจากบริษัทอคอนะครับ
คือขายให้กับเครือนี้นะฮะ

แล้วก็ขอความร่วมมือแล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณ
นักงานไปยื่นสมัคร
เพราะว่าทางนั้นก็จะรับพิจารณาพนักงานที่เขาสนใจ
คือน่าจะตรงกับเพราะว่าระบบการบริหารต้องไม่เหมือนแล้ว

ไม่ใช่ในที่สุดแล้วคนก็ถามว่า

ว่าใครเป็นคนที่ได้ที่ดินตรงนี้ไป
เพราะเขาบอกว่าเป็นที่ดินใจกลางเมืองที่ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ที่สุด
ไร่เป็นปาร์คจริงเป็นปาร์ค
เป็นสวนสาธารณะที่ต้นไม้สมบูรณ์ที่สุด

แล้วหลายคนคิดว่าถ้าสมมุติเอาไปทำคอนโดต้นไม้หมดแน่

วันนี้คนที่ได้ที่ดินตรงนี้ไป
เมื่อวานนี้มีการแจ้งจากมีการทำหนังสือเนี่ยไปแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย
คือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน

เจ้าของโรงพยาบาลกรุงเทพล่ะ
เจ้าของสายการบิน บางกอกแอร์เวย์ล่ะ

บางคนบอกว่าอ้าวแล้วจะเป็นโรงแรมต่อหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นโรงแรมต่อแล้ว
นี่เป็นภาพที่เขาเซ็นสัญญากันนะฮะ
ไม่น่าจะเป็นโรงแรมต่อแต่จะเป็นศูนย์การแพทย์
คือเซ็นเย็นก็ปล่อยก็เป็นข่าวนี้แล้วนะ

ซึ่งก็จะต้องดูต่อไปว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อ

ซึ่งทุ่มไปเนี่ยเขาบอกว่าโปรเจกต์ตรงนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่
อาจจะเป็นศูนย์การแพทย์ที่ทันสมัยหรือเปล่า

คือเขาแบ่งส่วนหนึ่งให้สถานทูตอังกฤษและสถานทูตก็แบ่งส่วนหนึ่งไปให้สถานเอมบาซี

ห้าไร่ มันยาวมาเลย ตรงนั้นมีสถานทูตใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็ติดตามกันให้ดีนะฮะ
ว่าธุรกิจเนี่ยณวันนี้เขาบอกอย่าไปลงทุนอะไรเยอะ
พี่นึกออกป่ะให้อยู่แล้วประคองธุรกิจที่ตัวเองมีอยู่

ถูกต้องวันนี้กำลังซื้ออยู่ตรงไหนเรายัง เงินอยู่ไหน
ทุกคนทำหมดแต่ใครจะซื้อ
ไม่มีคนซื้อโฆษณาหนังสือจนต้องปิดเพราะหนังสืออยู่ได้ด้วยโฆษณาใช่
ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ย
เรามาลุ้นกันอีกหลายธุรกิจหลายเศรษฐี
เขาบอกว่าในยุคนี้ถ้าคนรุ่นใหม่ปรับตัวเร็ว

แต่ในขณะเดียวกันคนรุ่นเก่าถ้าสมมุติทำงานแบบเดิมๆ
แค่ตอนนั้นก็บอกว่าวันนี้เช้าวันนี้คุณลองมานั่ง
ลองทุกวันถ้าสมมุติใครได้มีโอกาสตัวเองเป็นคนที่ชอบอ่าน
อ่านว่าวันนี้เราจะปรับตัวยังไงที่แบบให้ ทันยุคทันสมัยให้ มันทัน
ให้เราไปทันแอปพลิเคชันทั้งหมดเราคงไม่ทันหรอกพี่ นั่นน่ะสิ
แต่คราวนี้เราจะปรับยังไงให้มันอยู่กับโลกในยุคนี้ได้